คุณผู้ชมคะที่อ่างทองค่ะมีต้นสตือต้นใหญ่เลยค่ะ
อายุแบบหลายร้อยปีนะหักโค้นลงมา ครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปตัดเป็นท่อนท่อนแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าต้นนี้คือศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ชาวบ้านก็ไปดูกันแล้วมีอยู่ท่อนหนึ่งที่เปลือกไม้อะค่ะ
คล้ายหน้าคนเลยคนที่เห็นถึงขั้นตื้นตันน้ำตาไหลเลยนะไปดูกันค่ะ
เขาก็อยู่ใกล้กับต้นสตือต้นนี้เขาร้องไห้
เขาบอกว่าหนึ่งคือเขาผูกพันกับต้นนี้เห็นมาโอ้โห

นี่นะคะคนก็มากราบไหว้กัน
มีสารเจ้าพ่อพวงมาลัยสารเจ้าแม่พวงทองตั้งอยู่
งานบุญอะไรก็จะมาบอกกล่าวมาบนบานขอพรแล้วประสบความสำเร็จ
พอเห็นว่าต้นนี้หักโค้นเขาก็ใจหาย
แล้วก็ยิ่งไปเห็นว่ามีเปลือกไม้หน้าคล้ายคน
ก็ยิ่งเชื่อว่านี่อาจจะเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัยเพราะว่าหน้าคล้ายผู้ชายค่ะ
ก็บอกว่ายังกราบไหว้อยู่เลี้ยงกันประจำอยู่เนี่ยมีทุกอย่างอะคือให้ ไม่ให้ขาดน่ะคนที่นี่ จะ
มีบ่อบาดะมีบ่อโยกอยู่ตรงนี้ก็จะผ่านกันนะ
กิ่งแกหักหน้าหักจะตายไปหน้าหักทับคนนะไม่เคย

ให้คนเงียบสงัดนอนกันเงียบนะโครมมาดูเช้า
เฮ้ยหักแล้วไม่ถึงใครเนี่ยเนี่ย

ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
นะคะนายธวัชชัยเกรดสุวรรณอายุ
ก็คือคนที่ไปตัดต้นสตือยักษ์ที่หักโค้นนะคะ
เขาบอกเขารับจ้างตัดต้นไม้มาหลายสิบปี
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปตัดต้นสตือยักษ์น้ำหนักกว่าสี่สิบตัน
ที่วัดขุนอินทรประมูลก็ไม่ได้มีเรื่องราวอาถรรพ์อะไร
เพราะเขาก็จุดทูบเทียนขอขมาทุกครั้ง
ครั้งนี้ก็ราบรื่นดีนะคะเขาก็ตัดเป็นท่อนมากองไว้
ก็เผื่อไปแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์นะคะ
แต่พอมาเห็นว่ามีเปลือกไม้ที่หน้าคล้ายคน
เขาก็กังวลใจเหมือนกันว่าจะมีเรื่องราวอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า ไม่ไม่เคยว่า ไม่เคยคิดว่าจะจะเห็นนะแบบนี้ไม่เคยคิดเพราะตัดไม้มาก็เยอะไม่เห็นในรูปอะมาเห็นในรูปภาพ
ส่งกันมาเนี่ย เหมือนจริง ก็คงไม่เอาไป ไม่เอาไป ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ คือก่อนที่ช่างไม้จะมาตัดน่ะนะคะ
ต้นสตือยักษ์ต้นนี้หักโค้นลงมาก่อน

บ้านหลังนี้บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สามตะบนอินทรประมูลนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่านางประภัยชูเชิดอายุหกสิบ
อายุเท่ากับตัวเลขบ้านเลขที่เลยนะคะ
ก็คุยกับนักข่าวของเราบอกว่าเมื่อคืนนี้สองทุ่ม
สตือยักษ์ต้นนี้หักโค้นมาทับบ้าน

ก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่ต้นไม้จะหักโค้นเนี่ย
ก็คือเขานอนอยู่อีกมุมหนึ่งอะนะ
แต่เขาก็บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลก
คือฝันด้วยได้ยินเสียงเด็กเรียกได้ยินเสียงคนแก่เรียก
แล้วก็เหมือนกับเสียงเรียกบอกว่าให้รีบลุกออกจากบ้าน
พอออกมาปุ๊บต้นไม้ล้มทับลงมาเลยค่ะ

เขาบอกมันแปลกไหมล่ะมันประหลาดไหมล่ะ
เขาเลยไปอยู่อีกจุดนึงไม่โดนต้นไม้ทับ

ชาวบ้านจะเห็นคนแก่ใส่ชุดขาวนั่งเล่นอยู่บนกิ่งต้นสตืออยู่เป็นประจำ
ก่อนต้นสตือจะหักลงมาสองวันมีคนเห็นผู้ชายแก่นะคะใส่ชุดขาวอยู่บนกิ่งต้นสตือ
ก็เลยรีบพากันวิ่งขึ้นบ้านเพราะเชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัยเจ้าแม่พวงทอง
เพราะชาวบ้านตั้งศาลเอาไว้ด้วยเป็นที่เคารพสัทธาของคนในหมู่บ้าน
ตกใจเอ๊ะ เมื่อกี้มีใครมองเรามองไปตรงกระได

บอกกับท่านว่าถ้าถึงเวลาท่านท่านก็ไปเถอะ
คือว่าเราก็อยู่แบบนี้เนี่ย
ต้นสตือต้นนี้นะคะขนาดลำต้น สามถึงสี่ คนโอบ
ความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
ชาวบ้านเชื่อว่าอายุกว่าสองร้อยปี

จากการสืบค้นของทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือต้นสตือมีอีกชื่อว่าต้นประดู่ขาว

ก็มีสรรพคุณเยอะนะคะดอกก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ
ใบนำมาต้มก็สามารถแก้โรคหัดโรคอีสุกอีใส
เปลือกมาต้มดื่มก็แก้ท้องร่วง
ส่วนลำต้นนะคะเป็นไม้เนื้อแข็ง
ก็นิยมมาทำเป็นครกเป็นสากเนี่ยนะคะ
นี่คือประโยชน์สารพัดเลยของต้นสตือ
ส่วนตอนกลางคืนน่ะนะคะชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้กันค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
ที่ศาลเจ้าพ่อพวงมาลัยเจ้าแม่พวงทอง
ก็ไปขอโชคขอลาบกันด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหลมพัดแรงตลอดเลย
หลังจากนี้ก็ต้องเก็บต้นสตือที่ตัดเป็นท่อนเอาไว้แล้วอะค่ะ
ไว้ที่ศาลนะคะเพราะว่าณตอนนี้ไม่มีใครกล้าขนย้ายไปเลย
ก็ยังกองอยู่ตรงนั้นครับอืม
ต้นไม้เก่าแก่นะฮะต้นสตือเนี่ย ครับ ใช่ ค่ะ